อย่างที่ทราบดีว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันมาคบูชานะครับ
แต่ละวัดแต่ละแห่งก็มีการเตรียมพร้อมจัดงาน
ทั้งเรื่องของการทำบุญทั้งเรื่องของการเวียนเทียน
อันนี้เรารวบรวมมาให้ว่าที่ไหนเขามีการจัดงานกันบ้าง
พรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยคุณผู้ชมก็สามารถไปได้นะครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับไปดูที่ภาคอีสานกันก่อนคุณผู้ชมนะครับ
ที่วัดพระบรมธาตุนาดูลอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะฮะ
ก็มีการจัดงานเทศกาลวันมาคบูชานะครับ
มีกิจกรรมทำบุญตักบาทตอนเช้ากิจกรรมเวียนเทียนช่วงค่ำ
จากนี้ก็ยังมีการแสดงมหรสบและคอนเสิร์ต
จากวงหมอลำด้วยนะคนอีสานชอบนะครับนะก็จัดไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เลย
รวมถึงที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
มีการจัดงานนามัศกาลพระธาตุพนมหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า
งานบุญเดือนสามโดยมีพิธีแห่พระอุปคุฎจากบริมแม่น้ำโขง
พิธีถวายข้าวพืชภาคพิธีห่มผ้าพระธาตุพนมแล้วก็เวียนเทียนรอบองค์พระธาตุพนม
รวมไปถึงการแสดงมหรสบต่างก็จัดไปถึงยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
ส่วนที่ภาคเหนือค่ะที่พะเยานะคะมีการการจัดกิจกรรมเวียนเทียนทางน้ำกลางกว้านพะเยาหนึ่งเดียวในโลก
ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สามสิบห้าแล้วจัดขึ้นที่วัดติโลกอาราม
ซึ่งเป็นวัดที่อยู่กลางกว้านพยาวค่ะตอนเช้าจะมีพิธีทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยเก้ารูปบริเวณท่าเรือวัติโลกอาราม
และในตอนเย็นก็จะมีพิธีเวียนเทียนทางน้ำรอบวัดติโลกอารามกลางกว้านพะเยาด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะภายในวัดพระบรมธาตุหรือว่าพระอารามหลวง
ในช่วงเช้าจะมีกิจกรรมการทำบุญตักบาทส่วนช่วงค่ำมีกิจกรรมเวียนเทียน
เนื่องในวันมาคบูชาและบริเวณรอบเมืองก็ยังมีขบวนแห่พระพญาลิไทย
พร้อมกับเจ้าเมืองต่างๆ โดยขบวนแห่ดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ครับส่วนที่ภาคใต้นะฮะวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
และที่บริเวณสนามหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการจัดขบวนแห่ผ้าพระบทจากบริเวณสนามหน้าเมืองนะครับ
ยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารส่วนในช่วงกลางคืนแน่นอนนะครับ
ก็จะมีพิธีเวียนเทียนเหมือนกันบริเวณลานโพ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
ส่วนที่วัดพระพุทธฉายอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับก็มีการจัดงานเทศกาลแสงเทียนแห่งศรัทธา
ก็จะมีพิธีห่มผ้าแดงและพิธีเวียนเทียมรอบเขาพระพุทธชายครับ
ส่วนในวันนี้ก็มีพิธีแห่เสลี่ยงเทียนน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
ทั้งยังมีโอกาสเปิดโอกาสให้กับพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสักการบูชารอยพระพุทธฉาย
และรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาบนยอดเขาตลอดทั้งวันด้วยนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่วัดสะมรกฏอำเภอศรีศรีมโหสถนะฮะ
ก็จัดงานเทศกาลมาครับปูรมีศรีปราจีนนะฮะ
โดยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามสิบสาม
ซึ่งก็มีกิจกรรมร่วมกันทำบุญตักบาทพระพิสุขสงฆ์สามเณรที่ออกไปเดินทุดง
มีวิธีเวียนเทียมรอบรอยพระพุทธบาทคู่การแสดงโอวัฒปฏิโมก
รวมไปถึงการจำหน่ายสินค้าชุมชนพื้นบ้านในรูปแบบตลาดย้อนยุค
ก็จัดไปถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมสะดวกที่ไหนอย่างไรก็ไป
รวมทั้งที่วัดเนี่ยใกล้บ้านคุณผู้ชมก็ต้องมีการจัดงานเหมือนกันแหละนะครับ